กลางเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสองเป็นเวลาที่น้ำเจิ่งนองทั่วไป
ทุกภูมิภาคในเมืองไทยจะมีงานประเพณีแต่โบราณอย่างหนึ่งคือประเพณีลอยกระทง
ศาสตราจารย์พระยาอนุมานราชธนได้เพียรศึกษาคติความเชื่อของชนต่างๆในเอเชียและของไทย
แล้วไม่พบเขามูลดั้งเดิมที่แท้จริงมีแต่เรื่องเล่าที่แต่งเติมขึ้น
ดังที่ท่านได้เขียนไว้ในประเพณีเกี่ยวกับเทศกาลตรุษศาสตร์ว่า
การลอยกระทงจะเป็นคติของชนชาติที่ประกอบการกษิกรรม
เมื่อพืชพันธัญชาติงอกงามดีจึงขอบคุณแม่คงคาที่ประทานน้ำมาให้อุดมสมบูรณ์
เรื่องขอขมาลาโทษแม่คงคาก็มีเขามาในธรรมนองนี้